ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคน
ในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่ากระตันยู ไม่ได้ใช้เวลาพิสูจน์เพียงวันเดียว
บางคนใช้เวลาหลายปีบางคนใช้เวลาทั้งชีวิต
ถ้าไม่ได้เป็นความรู้สึกที่อยากจะทำอย่างแท้จริง ก็คงทำไม่ได้
ครอบครัวที่มาในวันนี้ครับเด็กน้อยมีหัวใจกระตันยูเป็นเนื้อแท้
เพราะเขาช่วยดูแลครอบครัวมาแล้วสามปี
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ชีวิตของหนูถึงจะเหนื่อยยาก
ลำบากแค่ไหนหนูก็ไม่เคยย้อท้อค่ะ
ขอให้พ่อให้แม่ให้น้องของหนูได้อยู่อย่างสุขสบายหนูก็ดีใจมากที่สุดแล้วค่ะ
ครอบครัวหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะมีพ่อแม่หนูและน้องค่ะพ่อหนูทำงานเลี้ยงไม้ค่ะ
ผมทำงาน ในโรงงานโรงไม้ ทำงานตั้งแต่ตีสี่จนถึงเที่ยงคืน
ทุกวันหนูต้องตื่นตีห้าตี
ไปช่วยพ่อทำงานก่อน
ช่วงหลังพ่อหนูเขาก็มีอาการเจ็บหลังเวลาเขายกไม้ค่ะ
ผมทำงานก็มีอาการเจ็บหลัง เวลาเจ็บหลังก็เจ็บมาก
เจ็บจนเดินก็ไม่ไหวต้องนั่งพัก
พอเลิกเรียนตอนสามโมงครึ่งหนูก็ไปช่วยพ่อทำงานต่ออีกค่ะ
ถึงสามสี่ทุ่มหนูถึงกลับมาทำการบ้านแล้วก็นอนค่ะ
สงสารที่ลูกยังเด็กดู ต้องมาช่วยผมทำงาน
ส่วนแม่หนูเขาก็ทำงานที่โรงไม้ที่เดียวกับพ่อค่ะ
แม่หนูเขาจะเลี้ยงไม้แห้งเล็กที่เขาตัดเอามาให้

ทุกวันเนี่ยทำงานเลี้ยงไม้โรงงาน
เขาจ่ายค่าเลี้ยงไม้ก้อนละหนึ่งร้อยเก้าสิบ

วันไหนไหมเยอะก็ทำได้สองก้อน
น้องหนูเขาก็ไปช่วยแม่เลี้ยงไม้ ทำงานนางเวทไปช่วยทำงานด้วย
หนูจะตื่นหกโมงทุกวันไปช่วยแม่ทำงานโรงงานไม้ค่ะ
ก็จะช่วยกอกไม้ให้แม่ค่ะ

เลี้ยงไม้จนถึงเจ็ดโมงก็อาบน้ำไปโรงเรียน
ไปช่วยแม่ครัวหั่นผักค่ะ
ทำกับข้าวตอนบ่ายให้เด็ก
ที่หนูไปช่วยแม่ครัวหั่นผักล้างชาม

แต่หนูเห็นเขาอายุเยอะ

เพราะเด็กนักเรียนเขาเยอะมากเลยค่ะ
แต่แม่ครัวเขาใจดี
เขาเห็นหนูช่วยทำแล้วเขาก็ให้กับข้าวบ้างค่ะ

ช่วยแม่ครัวหั่นผักล้างผักล้างถ้วยล้างชามน้องอนุบาล
เขาต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่มาช่วยพ่อเลี้ยงไม้
บางครั้งเขาก็นั่งหลับสับปะงก
คุณครูก็บอกให้เพื่อนช่วยเหลือเขา

แต่น้องบนเขาเป็นเด็กฉลาด
เขาก็จะเรียนรู้เร็วค่ะ
เพราะวันไหนที่โรงงานเขาหยุด
หนูก็ไปรับจ้างเก็บมังคุดค่ะ
เวลาเก็บมังคุดหนูก็จะไปกับน้องเวียดค่ะ
น้องเวียดน้องวอนเนี่ยไปกับมังคุดเอง

ก็ช่วยกันทำขนมข้าวต้มมัดขายค่ะ

นางวันนางเวียดมานั่งขายหน้าบ้าน

ข้าวต้มมัดแม่ค้าละสิบบาทค่ะ
ทุกวันนี้ครอบครัวหนูก็ไม่ค่อยมีตังค์
แม่ยังติดหนี้เขาอีกสามหมื่น
หนี้สามหมื่นนี้มันเกิดจากว่าแม่หนูไปยืมเงินเขาจ่ายค่ารถ
แล้วก็ค่ากินประจำวัน
บางทีพ่อกับแม่หนูไม่มีตังค์
ต้องเอาตังค์ที่ทำงานไปใช้หนี้เขา
แล้วหนูไม่มีกับข้าวกิน

แล้วหนูก็ไปหาตังค์ที่กระปุกออมสินหนู

หนูก็ไปซื้อไข่ไก่มาทอดให้น้องกินค่ะ
วันนั้นหนูบอกพี่วันว่าหนูหิวมากเลย
พี่วนก็ไปซื้อไข่มาเจียวให้หนูกินค่ะ
หนูก็กลัวเวลาที่หนูจบป หก แล้ว
มันไม่มีเงินไปเรียนต่อค่ะ
น้องวนเขาเป็นเด็กเรียนดีเรียนเก่ง
สอบได้ที่หนึ่งทุกเทอมเลยค่ะ

ทั้งที่เขาต้องมีภาระทางบ้าน
ช่วงเวลาที่หนูมีความสุขที่สุดก็คือ
วันนั้นเป็นวันเกิดของหนู
แม่เขาซื้อเค้กมาให้หนูค่ะ
แล้ววันนั้นเป็นวันที่หนูได้รู้ว่าผลสอบหนูได้ที่หนึ่ง
เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่หนูได้เค้ก

พอหลังจากนั้นหนูก็ไม่ได้ค่ะ
เพราะแม่ไม่มีเงินพอที่จะทำให้

นั้นหนูก็จะให้แม่เก็บใช้ค่าใช้จ่ายที่บ้าน
ให้มีข้าวกินให้มีกับข้าวกินค่ะ
ขอให้แม่กับพ่อเขาไม่เหนื่อยก็พอค่ะ
ขอต้อนรับครอบครัวของน้องวนจากจังหวัดระยองครับสวัสดีครับ

วันนี้มามีคุณพ่อคุณแม่ น้องวนแล้วก็น้องสาวนะลูกเนอะ

วันนี้ก็ต้องเรียนกับคุณผู้ชมตามตรงนะครับ
ว่าครอบครัวของน้องเนี่ยจริงแล้วอยู่กัมพูชาใช่ไหมครับ

หนูก็โตในในเมืองไทยนี่เลยใช่ไหมลูก

ตั้งแต่ประมาณแปดเก้าขวบค่ะ
มาโดยที่ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมครอบครัว
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมามีอาชีพทำงาน
ทำงานอะไรลูกบ้านของเราทำงานอะไร
ทำงานที่โรงไม้ค่ะทำงานรับจ้างเลี้ยงไม้เขาค่ะ
ก็คือคุณพ่อก็จะเป็นหลักคุณแม่ด้วย

ส่วนตัวของหนูแล้วลูกเห็นบอกว่าเสาร์อาทิตย์หนูก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานแบบเต็มเลยเหมือนกัน

หนูก็ตื่นตีสี่ไปพร้อมกับพ่อแล้วก็เลี้ยงไม้ใส่ไม้ละแนง
ส่วนพ่อจะยกไม้ขึ้นเลสให้หนูเลี้ยงค่ะ

ก็ประมาณสามสี่ทุ่มอะค่ะ
อันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าเป็นวันธรรมดาแล้วลูกวนหนูทำอะไรบ้างกิจวัตรหนูแต่ละวันนะลูก หนูก็ตื่นตีสี่ไปช่วยพ่อตอนเช้าก่อนค่ะพอ
เจ็ดโมงหนูก็มาอาบน้ำไปโรงเรียนแล้วก็ถ้าหนูทำเวรที่โรงเรียนเสร็จหนูก็ช่วยแม่ครัวทำกับข้าวให้เด็กค่ะ
ทำไมถึงต้องไปช่วยแม่ครัวที่โรงเรียนล่ะลูก
ก็เขาทำคนเดียวแล้วเขาก็อายุมากด้วยค่ะหนูสงสารเขาเลยหนูไปช่วยค่ะ
แล้วหนูเอาเวลาที่ไหนไปทำการบ้านยังไงเนี่ยลูก
ก็ตอนช่วยพ่อเสร็จสามสี่ทุ่มค่ะหนูก็ไปอาบน้ำทำการบ้านค่ะ
แม้กระทั่งวันเสาร์อาทิตย์นะ เขาจูงมือน้องถ้าคุณผู้ชมเห็น ไม่ได้จูงมือน้องเพื่อไปเดินเล่นไปวิ่งเล่น
แต่ช่วยกันสองคนพี่น้อง ไปปีนต้นมังคุดไปรับจ้างเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะเวลาที่หนูไม่ได้ไม่มีงานทำที่โรงงานนะคะหนูก็ไปทุกครั้งค่ะเวลาเขามีมังคุดให้เก็บค่ะ
แล้วไม่กลัวตัวเองจะล่วงลงมาเจ็บเหรอลูก

ก็ไม่เคยค่ะหนูระวังให้ดีถ้าหนูพลาดหนูก็ต้องเสียตังค์เยอะค่ะ เพราะรักษาหนู
ได้วันโลละเท่าไหร่นะคะลูก
ก็ห้าหกบาทอะค่ะ
เห็นบอกบางวันหนูก็ไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กด้วย

ที่โรงงานค่ะเท่าแก่เขาจะให้หนูเลี้ยงเด็กให้เขาค่ะ
หมายถึงว่าพ่อแม่ของเด็กเขาก็ต้องไปทำงานใช่ไหม

โรงงานแต่นี่มีลูกด้วยก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะลูกจะเข้าไปวุ่นวายตรงไซส์งานไม่ได้

ก็จะมาเป็นภาระกับหนูก่อน

แล้วหนูรับจ้างเลี้ยงเด็กหนูได้เท่าไหร่ลูกเท่าแก่ให้เท่าไหร่

มีรายได้อีกครับช่วยแม่ทำขนมขายขนมอะไรลูกขนมอะไร

ตัวเล็กอะหนูเรียกร้องขายข้าวต้มยังไงลูก
หนูบอกว่าซื้อไหมคะข้าวต้มมัดอันละสิบบาทค่ะ
ทำหลายอย่างขนาดนี้หนูคิดว่ามันหนักเกินไปไหมลูกสำหรับเด็กวัยขนาดเรา

เพราะถ้า หนูทำทุกวันถ้าหนูช่วยพ่อได้ช่วยแม่ได้ ให้เขาหายเหนื่อยเขาไม่หนักหนูก็ดีใจแล้วค่ะ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้วนบอกว่าเฮ้ยฉันต้องสู้

หนูรักพ่อรัก
โอ้

มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมลูก
แม่ค่ะหนูรักแม่ที่สุดค่ะ
แล้วเวียดช่วยช่วยพี่ไหมทุกวันนี้ช่วยไหม

เป็นห่วงอะไรพ่อกับแม่มั่งลูกวน
ห่วงเวลาเขาทำงานค่ะ

เพราะคุณพ่อมีโรคหลังด้วยใช่ไหมฮะ

สาเหตุที่ทำให้คุณพ่อต้องปวดหลังอยู่

ผมหลุดหมอ

ก็ตอนหนุ่มเขาไปซื้อปลาแล้วมันขึ้นเขาอะค่ะ
ตอนนั้นแล้วมันลื่นฝนมันตก

แทกกับหลังค่ะ แล้วก็เจ็บถึงทุกวันนี้ยังไม่หายค่ะ พ่อพ่อเจ็บหลังใช่ไหม เวลายกไม้ครับ
พ่อก็ต้องยกอย่างนี้ทุกวันทุกวันเลยใช่ไหมลูก อาการปวดหลังมันก็เลยกำเริบขึ้นมา ใช่ค่ะ
แม่วีและทุกวันนี้แม่ทำงานนี่เหนื่อยแค่ไหนครับเหนื่อยมากไหมแม่
ก็เหนื่อยมาก็สู้ลูกเลี้ยงลูก
ลูกโรงเรียนฉลาดมันเอาก็มาระบาดเลยลูกชรุงก็มาประบาด
แม่ มันเหนื่อย
แม่เขาบอกว่าก็เหนื่อยค่ะแต่เขาจะสู้เพื่อลูก
ต่อว่าให้ลูกเรียนให้ได้มากขึ้น
พ่อโตไปจะได้ทำงานดีไม่ต้องลำบากเหมือนแม่ค่ะ

เป็นไงบ้างเด็กคนนี้เป็นไงบ้างครับครู

เขาจะอ่านหนังสือไม่ค่อยได้ภาษาไทยนี่นะคะ

ครูก็จะช่วยบอกว่าหนูเลิกเรียนแล้วตอนเย็นคุณ
เขาก็พยายามฝึกฝนทุกอย่าง

ค่าใช้จ่ายทุกวันค่ะ

ทำไมต้องมามาซื้อรถลูกเพราะอะไร?
ก็บ้านหนูอยู่ใกล้จากโรงเรียน
ถ้าหนูไม่มีรถหนูก็ไปโรงเรียนไม่ได้ค่ะ

ถ้าเกิดว่าไม่มีรถก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนหนังสือได้
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็เลยต้องตัดใจที่จะต้องซื้อรถนะลูกนะ

อะแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ทุนไปต่อชีวิต

หนูนำเงินให้แม่ทั้งหมดเลยค่ะ

จ่ายค่าบ้านบ้างเพราะว่าแม่ก็ต้องไปใช้เรื่องการศึกษาของเราด้วยนะ

คุณผู้ชมครับในเมื่อเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่
เราก็มีส่วนในการดูแลครอบครัวได้เหมือนกัน
เพราะอายุไม่ได้เป็นตัวกำหนดขนาดของหัวใจที่เรามีให้กับครอบครัวของเรา
ช่วงหน้าครับมาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องวนพิชิตโจทย์ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตครับ
ทำข้าวต้มมัดจำนวนแปดชิ้นภายในเวลาสามนาที